ตอนนี้เราสงสัยไหมครับว่าผู้ที่ ถ้าถ้าน้องออยหายไปนะจะไปอยู่กับ ไอซ์ครับที่ได้รับผลกระทบจากไอซ์ครับ
ไม่น่าจะเป็นไปได้เนาะ
แต่เราก็มาสงสัยว่ามีชื่อของออยอยู่ใช่ไหมครับ

ติดต่อไม่ติดเลย

โอ้โหเกือบทุกเช้าทุกเย็น
แล้วก็เดินทางมาหาเราบ่อยไหมครับ